ไปดูอีกหนึ่งเหตุอุกอาจนะคะเกิดขึ้นช่วงหัวค่ำวันเสาร์ค่ะ
คือมีพนักงานรถขนเงินสองคนนะคะเขาก็ขับรถไปจอดที่หน้าห้าง
แล้วก็ไปรับถุงเงินสดจากธนาคารไทยพาณิชย์มาในนั้นเนี่ยมีเจ็ดล้านกว่าบาทนะคะ
เดินออกมาจากห้างอีกสามเมตรเนี่ยถึงรถขนเงินที่ตัวเองจอดเอาไว้แล้ว
ปรากฏว่ามีคนร้ายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาเอาปืนยิงขู่ขึ้นฟ้าแล้วก็ขโมยถุงเงินไปเลย
เนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพได้เห็นไหมคะเขาเดินมาอีกนิดนึงจะถึงอยู่แล้วเนี่ย
อยู่เนี่ยค่ะที่เราเห็นลูกศรสีแดงเป็นคนร้ายสองคนคนซ้อนวิ่งลงมาก่อนเลยยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
แล้วก็เอาปืนขู่คนที่ถือถุงเงินไว้บอกว่าให้โยนถุงเงินทิ้งกับพื้นเนี่ย
แล้วก็อีกคนคนขี่ก็ลงมาช่วยกันลากถุงเงินนี้
เจ็ดล้านกว่าบาทนะคะ ขึ้นมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ขี่หนีไปเนี่ยอุ้ย
คือพนักงานขนเงินก็ก็ต้องหนีเนาะมากันแค่สองคนแถมคนร้ายมีปืนยิงขึ้นฟ้าไปแล้วนัดหนึ่งด้วย
คนร้ายใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบวินาทีเลยนะคะถือว่าอุกอาจมาก
หนึ่งทุ่มห้าสิบวันเสาร์บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าคุณคิดว่าคนเยอะไหมล่ะ
เยอะสิฮะ คนก็พลุกพลาดเหมือนกันนะคะ
เงินถ้าเอาจำนวนแบบเน็ตเลยก็คือ เจ็ดล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ
ซึ่งหลังเกิดเหตุนี้นะคะตำรวจสอนอนหนองค้างพลู
แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่แล้วเพื่อหาพยานหลักฐานแล้วก็ลายนิ้วมือแฝง
รวมถึงไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีด้วย
อย่างที่บอกระยะเวลาการก่อเหตุทั้งหมดมันแค่ยี่สิบวินาทีเอง
น้อยมากค่ะเขาตั้งประเด็นเอาไว้สองประเด็น
คือไม่คนนอกก็คนในแต่หลายคนพุ่งเป้าไปว่าคนในหรือเปล่า
อ่า ยี่สิบวินาทีมันน้อยมากเลยนะ ถ้าใช้เวลาขนาดนี้รู้เวลากันขนาดนี้แล้วเนี่ย
มีไส้ศึกมีหนองผ่อนไส้ไหม ทีนี้คนขับเงินเอ่อคนขับรถขนเงินทั้งสองคนเนี่ยนะคะ ครับ
ที่เป็นพนักงานคนหนึ่งขนคนหนึ่งขับเนี่ยถูกตำรวจสอบปากคำเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนร้าย
แต่ก็ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งไป หลายต่อหลายครั้งที่เป็นคดีปล้นรถขนเงินแบบนี้เนี่ย
หลายคดีเหมือนกันที่คนในมีส่วนเกี่ยวข้องแต่ว่าครั้งนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ว่าจะเป็นคนในหรือคนนอกก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของตำรวจเขาช่วยกันตรวจสอบนั่นแหละ นะฮะ